ส่วนเกมนี้ครับแฟนบอลเวียดนามก็ต้องการที่จะมาชมเกมที่สนามกันเป็นจำนวนมากครับ
ทำให้บัตรผีเนี่ยมีราคาพุ่งสูงกว่าหลายเท่าตัวจากราคาปกตินะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณภานุพงศ์ครับ

ทำให้หนึ่งวันก่อนเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง กับทีม
ชาติไทย มีแฟนบอลบางส่วนนำตั๋วมาวางขายใหม่
โดยหนึ่งวันก่อนแข่ง มาโน่ โพลกิ้ง นำทัพแข้งช้างศึก
ลงฝึกซ้อมที่สนามมีดินสเตเดียม
ซึ่งเป็นสนามจริงที่จะใช้ฟาดแข้งกับทีมเจ้าถิ่น
ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศนัดแรก
ซึ่งสภาพสนามเกือบสมบูรณ์เต็มร้อย
เหลือเพียงแค่บางจุดเท่านั้นที่ยังต้องเร่งแก้ไขปรับปรุง
ซึ่งในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้ส่งเจ้าหน้าที่

สำหรับการแข่งขันในนัดสำคัญครั้งนี้

มีผู้คนบางกลุ่มนำตั๋วเข้าชมการแข่งขัน
กลับมาขายใหม่ในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม
โดยราคาตั๋วต่ำสุดอยู่ที่ เก้าแสนดอง

ส่วนราคาสูงสุดอยู่ที่ สี่ ล้านดอง

สอบถามราคาซื้อขายตั๋วอยู่ริมถนนแล้ว

ถึงกับจอดรถหาซื้อตั๋วกลางถนน
ในขณะที่รถคันอื่นกำลังสัญจรไปมา

ปรินทร์ วัฒนปรัชญกุลถ่ายภาพ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม